ปฏิเสธไม่ได้จริงนะคะว่ายุคนี้เป็นยุคทองของเบลล่ารานี

นางเอกยืนหนึ่งค่ะเพราะว่าผลงานแต่ละชิ้นของเธอเนี่ย

และเราก็ยกให้เธอเป็นนางเอกยืนหนึ่งตัวจริงเสียงจริงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ต้องบอกเลยนะคะว่าผลงานของเธอเนี่ยโอ้โหติดลมบนนะคะจากละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนะคะ
ตอนนั้นโอ้โหอเจ้าฟีเวอร์ทั้งประเทศเลยค่ะ

จากละครเรื่องกงกรรมค่ะก็ได้รับการพูดถึงอย่างสูงสุดค่ะในในขณะ
ทีนี้ค่ะละครที่เธอนำแสดงคู่กับคู่ขวัญคู่จิ้นอย่างพี่ป๊อบธนวัฒน์
ก็เหมือนว่าเธอจะเป็นนางเอกขี่ม้าขาว
เพราะมากู้วิกฤตเรตติ้งของสถานี
จากที่กำลังซึมไปพักใหญ่นะ
พอละครของเบลล่ามาเท่านั้นแหละโอ้โหคุณค่ะ
กระแสนี่คึกคักขึ้นมาอีกครั้ง
แถมยังเปิดตัวเรตติ้งได้ดีกว่าละครหลายเรื่องในช่วงนั้นด้วย
ใช้เวลาแค่สัปดาห์เดียวนะ
ละครก็ฮิตติดลมบนจนตอนนี้
แบบบอกได้เลยว่าไม่มีใครไม่เคยดูเรื่องนี้นะ

มากันที่งานภาพยนตร์กันบ้างค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้ก็ปัง
เพราะต้องบอกว่าปังที่สุดแห่งปีเลยก็ว่าได้นะ
สำหรับหนังเรื่องนี้อีเรียมซิ่ง
ทำสถิติทะลุร้อยล้านได้ภายในสัปดาห์แรกที่เข้าฉายนะคะ
แล้วก็กลายเป็นหนังร้อยล้านเรื่องแรกของปี
สองพันยี่สิบ และความเลิศอยู่ตรงนี้
ตรงที่ว่าหนังเรื่องนี้เข้าฉายในช่วงโควิดสิบเก้าไงคะ
ถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงสูงมาก
ว่าคนดูอาจจะไม่นิยมเข้าโรงหนังกันหรือเปล่า

สุดท้ายก็ไม่สามารถโค้นความนิยมของเบลล่าได้จริงนะ
เพราะว่าหนังเรื่องนี้รายได้ยังคงสูงต่อเนื่องจนทะลุสองร้อยล้านเลยจ้า

นับตั้งแต่เธอขึ้นแท่นนางเอกยอดนิยมไหลมาเทมานะคะ

เรียกว่าหัวจดเท้าคุณผู้ชมครอบคลุมไปทุกธุรกิจนะคะ
เรียกว่าที่ไหนมีเบลล่าที่นั่นก็มีภาพเธอปรากฏ
นี่แหละค่ะร่วมงานทุกอย่างนะคะรำฟ้อนโอ้ยสวยงาม

ไม่เชื่อคุณผู้ชมลองเปิดดูโทรทัศน์สิคะ

น่าจะเป็นสิบตัวเหมือนกันนะโฆษณาเบลล่าเนอะ
ฮอตจริงยืนหนึ่งนะคะซึ่งถ้าหากนั่งนับเนี่ย
อย่างที่บอกไปเอาแค่เฉพาะปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาค่ะ
ล่ารานีฟาดพรีเซนเตอร์นับให้แล้วค่ะ

แล้วถ้าให้นั่งดูมูลค่านะคะที่เธอได้รับบอกเลยนะคะว่า
ต้องเอามือทาบอกแล้วก็ต้องหยุดตรงนี้
เกรงใจน้องเขานะคะเพราะว่าเธอฮอตจริงฮอตจังเนี่ย

ตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าส่วนไหนของน้องเบลล่าที่ว่างบ้าง
ใช่เรียกว่ามูลค่ามาเต็มน่ะเอาพูดกันตรง ตรง
ยุคนี้โควิดคุณผู้ชมดาราเนี่ยอาจจะแบบว่างานน้อย
แต่เบลล่าสวนทางพุ่งพลวดขึ้นมาเลย
สุดยอดจริงแหมและอีกอย่างที่พุ่งพลวดสวนทางและปังสุด
รู้ไหมคะพี่แจ๊กกะรีนคืออะไร

ถูกต้องค่ะก็เรื่องหัวใจความรักนี่แหละค่ะ
เอาจริงนะเรื่องนี้เหมือนชนะทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่แรกเลย
เพราะว่านุ่มคนพิเศษของเขาก็คือ

คือพี่เวียติดธรรมเนียบสามีแห่งชาติของสาวทั่วประเทศ

ใช่ไหมเพื่อนสาวเราเนี่ยก็กรี๊ดในหุ่นพี่เวียเหมือนกันเนาะ

ต้องบอกแบบนี้นะว่าเบลล่าเนี่ยนะ
งานก็รุ่งแฟนก็รัก
ความหวานที่พี่เวียโพสต์ลงเนี่ยไม่มีพร่องเลย
แถมยังมีการจับมือกับพี่เวียพากันปัง
ปังคู่เพราะว่าเรามีงานพรีเซนเตอร์คู่ออกมาด้วยค่ะ
ดิฉันก็จะถามเบลล่าว่า
เอาจริงเบลล่ามูไหม

สารโพเขายกให้เวียกับเบลล่าเป็นคู่พระนางแห่งปีอีกด้วย
โอ้ตายตายต้องตามนะว่าเบลล่าไปรำที่ไหนบ้างจะไปรำตามแล้วเนี่ย

แต่ที่แน่นอนนะคะปีหน้าฟ้าใหม่เบลล่ารานีคนนี้นะคะ

มีเซอร์ไพรส์ที่แฟนรับรองว่ากรี๊ดแน่นอนค่ะ
ส่วนเรื่องที่คนถามมาเยอะมาก

ช่วงหนึ่งมันมีเรื่องราวที่บอกว่า
คู่รักที่เขาเลิกกันแล้วอะไรอย่างนี้

ถามผู้จัดการให้แล้วนะคะว่าเขายังรักกันดีอยู่ค่ะ

จริงไม่รู้ เมาส์ เอ้ยอย่ามาอย่ามา
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วต้องยกให้เบลล่ารานีเธอ
คือนางเอกยืนหนึ่งสองพันยี่สิบ